และวันที่หนึ่งก็จะไปลุ้นการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ที่แรกผมพาไปที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อย
ไปที่วัดภูตภาวทองอำเภอหนองวัวซอ

ไม่เคยแต่ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็น

นี่นี่อายุนี่สองพันห้าร้อยปีเนี่ย

ไปไหว้ขอพรจากทางด้านของเจ้าปู่มุจรินนาคาราช
เจ้าปู่มุจรินนาคาราชนะฮะพร้อมทั้งขอโชคขอลาบสองเลขเด็ดด้วย
แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์เชื่อว่าอายุนับพันปีทีเดียว
ไปเที่ยวกันก็มุดกันไปไปดูสถาปัตยกรรมต่างแต่ว่าสิ่งที่เขาได้มา
เขาบอกว่าตาใครตามันมองจะเห็นอะไรก็แล้วแต่แต่ชาวบ้านเขากระซิบนักข่าวมานะคุณผู้ชม
ว่าไง คะ นัก ข่าวก็บอกเราต่อว่าชาวบ้านเขาไปจุดนี้แล้วเขาเห็นเนี่ย
เห็นเลขสี่เลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปด อืมก็แล้วแต่จะไปจับอะไรกันก็แล้วแต่ละกัน
เขาเห็นมาแบบนี้เขาก็กระซิบบอกมา อืม ค่ะ ยังอยู่ที่อุดรธานีจุดนี้ก็ไม่ไปก็น่าจะถือว่าผิด
คำชโนธค่ะเกาะคำชโนธคึกคักเลยนะคะทั้งคนที่ไปเที่ยวทั้งคนที่ไปเสี่ยงโชคไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
แต่เขาบอกว่าคนไปเยอะแต่ทางการก็มีมาตรการเข้มงวดป้องกันโควิด สิบเก้า
ช่วงเวลาเมื่อวานนี้มีคนตาดีค่ะพยายามส่องหาเลขเด็ดที่ต้นชะโนดในบริเวณต้นมะเดื่อยักษ์
แล้วบอกว่าส่องไปส่องมาเห็นคล้ายสามห้าสามหกสี่หนึ่งเหมือนกัน
ส่วนที่ลานบวงสวงก็มีคนแวะไปแก้บนไปขอโชคลาภก็มีคึกคักเหมือนกันนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะตรงกับวันพระด้วย
วันพระที่ยี่สิบแปดเลขแปดมาเยอะค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดด้วยขึ้นแปดค่ำเดือนแปด
ชาวบ้านเขาไปชะโงกดูนะ
ขันน้ำมนต์พ่อจ้ำเขาบอกว่าก็เห็นมีแปดเกี่ยว
มานี่แหละเอาไม่ว่าจะเป็นแปดสามแปดหกแปดเก้าว่ายังไง
เอานั่นไงเห็นไหมมันกลมเลขแปดเลยนะ

อ้าวต่อเนื่องเลยค่ะไปที่วัดไร่ตะพุธ
วัดไร่ตะพุทธอยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ชาวบ้านไปที่นี่กันเยอะค่ะไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
ตะเคียนสามต้นที่นำมาจากสระน้ำนำขึ้นมาไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
สามต้นมีนามว่าอย่างไรบ้างแม่ไข่มุกแม่แก้วมุกดาพ่อฟ้าประธาน
ชาวบ้านบอกว่า พอไปขอไปถูแบบนี้นะเอาเอากลายเป็นสีขาวแล้ว
เป็นจ้ำเป็นจ้ำแบบนั้นนะฮะ แล้วถูไปถูมาคุณเห็นเลขนะ
ทำเป็นเล่นไปหกแปดกับหกศูนย์ เจ็ดสามเก้าด้วย
เราไปถามหนึ่งในชาวบ้านที่มาทำบุญเป็นประจำชื่อว่าคุณสมควร
คุณสมควรบอกว่าหลังจากที่นำตะเคียนทั้งสามต้นเนี่ย
ขึ้นมาจากน้ำแล้วแล้วเอามาไว้ที่วัดนี้นะ
ปรากฏว่าก็มีชาวบ้านมาขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องแล้วส่วนใหญ่
ที่ขอเนี่ยจะมีเลขคือเจ็ดเก้าสามและหกศูนย์
มันก็เหมือนกันเลยเหรอ ใช่เขาบอกว่าขอเนี่ย
จะได้เลขคล้ายกันเลยนะเอาล่ะแต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงท่านนะคะ
อืมอ่าผมพาไปต่อนะฮะที่กำแพงเพชรครับ
ที่บริเวณข้างครองพื้นที่ตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทอง
เป็นที่ดินของนายธวัชชัยวังชัยอายุหกสิบแปดปีไปเจอต้นตะเคียนทองความยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับ
กว้างสักประมาณเมตรครึ่งโอ้ลำต้นส่วนโคนกับส่วนกลางเนี่ย
ดินทับถมอยู่แต่ว่าส่วนปลายต้นมันโผล่ขึ้นมา
นี่เห็นแบบนี้เลยนะครับเจ้าของที่คุณธวัชชัยเขาบอกว่าที่ดินผืนนี้นะ
แม่ยายกับพ่อตาแบ่งให้เอาไว้ทำนาพอหน้าแรงเนี่ย
ส่วนราชการก็จะมาขุดลอกครองเพื่อนำน้ำขึ้นมาใช้ทำการเกษตร
แต่หลังจากน้ำในคลองลดลงก็จะเห็นต้นตะเคียนโผล่น้ำลดต่อผุดขึ้นมานี่
ต้นตะเคียนผงแบบนี้เลยนะครับค่ะขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านเขาฝัน
เห็นผู้หญิงผมยาวสวยมากเลยสวมโจงกระเบนสีขาวไปยืนยิ้มให้
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนคงอยากจะให้ช่วยขึ้นมาจากน้ำหรือเปล่า
นะฮะชาวบ้านก็เลยอะตีเป็นเลขเด็ดนะฮะ
ก็ได้จากต้นตะเคียนนี้ได้เลขศูนย์หนึ่งบ้าง
ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์บ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกันนะครับ ค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
พาไปไหว้สารตาจันดีกับยายศรีสารตาจันดีกับยายศรีอยู่ในวัดพลายชุมพลนะคะ
เป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีค่ะ
ในตำบลบ้านกล้วยพอไปถึงนะก็มีชาวบ้านมีนักเสี่ยงโชค
เขาเส้นไหว้ของขาวของหวานที่สารแห่งนี้กันอยู่แล้วนะคะ
บ้านในพื้นที่เล่าว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีเป็นช่างค่ะช่วยกันปูหินแกรนิต
บริเวณพื้นที่ตั้งศาลแห่งนี้จากนั้นก็ไปส่องหาเลขเด็ดแหละในบาทน้ำมนต์
หลังจากนั้นกลับบ้านไปนอนฝันเห็นด้วยเห็นตากับยายใส่ชุดสีขาว
เขาก็เลยเชื่อว่าจากการปูหินแกรนิตที่ศาลตาศาลยายตากับยายน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ปรากฏว่าหลังจากที่ฝันถูกรางวัลมาแล้วห้างวดซ้อน
โดยงวดที่ผ่านมาได้ไปเป็นแสนค่ะส่วนงวดนี้เห็นน้ำตาเทียนเกาะกลุ่มกันแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกนะคะเห็นเป็นหนึ่งบ้างสองบ้างห้าหกแปดได้มาห้าตัว
คุณผู้ชมไปที่วัดแม่นาเรือที่พยาวนะคะชาวบ้านก็ไปกันเยอะเหมือนกันค่ะ
ไปขอโชคขอลาบขอพรต่างจากรูปปั้นเจ้าพ่อลูกอ่อน

มีเลขเขียนอยู่ด้วย นั่นไงคะนั่นไงค่ะล้วงเข้าไปค่ะนั่นไงเต็มเลย
ปกติเนี่ยนี่นี่เห็นไหม โอ้โห แล้วเราไปถามชาวบ้าน โอ้โ ห
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่านักข่าวถามมากี่คน
เพราะได้เลขมาเยอะเหลือเกิน นะฮะมีทั้งเลขสองตัวเออ
แล้วก็เลขสามตัวสองตัวมีอะไรบ้าง
สองตัวก็คือมีห้าแปดกับห้าเก้า สามตัวเนี่ยมาเพียบเลย
สองสองสองสามห้าแปด ต้องเว้นวักให้ถูกด้วยนะ
สี่หนึ่งหนึ่ง สี่แปดหก ห้าห้าแปด และเก้าแปดห้า
คือแต่ละคนหยิบมันก็ไม่เหมือนกันอะนะ ใช่
ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะคะรอลุ้นรอลุ้นงวด
ฉันคิดว่าเป็นหินก้อนใหญ่
หนึ่ง หนึ่ง ถึงเก้า เออ ศูนย์ถึงเก้าอะไรอย่างเงี้ย นะ
ปิดออกมาพังค่ะ อันนี้จับจับกลุ่มเป็นเลขให้ด้วย อะ เออ
กลุ่มเลขให้ด้วยอ้าวนะฮะไปดูที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับคึกคักไม่เว้นแต่ละวันเลย
คนก็ไปไหว้เสี่ยงโชคขอโชคขอลาบกันแหละขอพรด้วย

นางมณีชาติชัยอายุห้าสิบปีเป็นชาวโคราชนะฮะพร้อมกับลูกสะพ้าย
เอาน้ำแดงไปห้ามร้อยขวดประทัดหนึ่งแสนสองหมื่นนัดนะฮะ
ไปแก้บนกุมารทองน้องก้าวหรือว่ากุมารทองเลิฟ
มณีเขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยนะ ก็มานะกระซิบขอพรจากกุมาร
กลับไปตกดึกฝันเลยทีนี้ฝันเห็นผู้หญิงสวมชุดไทยผิวคล้ำ
ในฝันมาเขียนเลขให้ที่มือเขาเขียนเลขสองกับเลขห้า
ฝันนะตื่นเช้ามาก็ไปซื้อเลขสองห้าตามความฝัน
ปรากฏว่าได้เลขท้ายสามตัวมาหกสองห้า ยี่สิบใบ ยี่สิบใบได้ไปแปดหมื่นฮะ
ลูกสะพ้ายก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหกสี่อีกสิบใบได้อีกสองหมื่นสองคนหนึ่งแสนบาท
เขาก็กระซิบนักข่าวมาดิฉันได้เลขสามสองแปดมาเดี๋ยวงวดนี้ดิฉันจะไปลงทุนใหม่
การลงทุนมีความเสี่ยงนะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอคุณผู้ชม
และทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณด้วย
ดวงใครดวงมันฮะสิบคนไปมันก็ได้สิบเลขกลับมา
แล้วอย่าลืมนะทำมาหากินค่ะหนึ่งสมองสองมือนะคะ ถูกต้องครับ
แต่จะว่าไปอ่านไปอ่านมาก็อยากไปกระซิบ อยากไปเหมือนกัน